คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมาครับ
มีนักโทษชายคดียาเสพติดสามคนนะฮะ
ก็วางแผนกันในการแหกคุกที่อำเภอชายาจังหวัดสุราธานี
เอาผ้าห่มมาผูกมัดต่อกันก็โยนลงมา
เพื่อจะกระโดดแล้วก็ห้อยตัวลงมาให้พ้นกำแพงคุก

ถูกต้อง ปรากฏว่าถูกไฟฟ้าที่เขาปล่อยเอาไว้ช็อตตายไปคนหนึ่ง
อีกคนนึงตกพลัดตกลงมาบาดเจ็บอยู่ตรงข้างล่างกำแพงไปไหนไม่ได้
แต่คนแรกเนี่ยข้ามไปได้นะ ไปได้
แต่กระโดดลงมาแล้วขาหักหัวเข่าเนี่ยหักทั้งสองข้างเลย
ก็ซ่อนอยู่แถวนั้นนั่นแหละที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่เขาตามหาจนเจอ
เจ้าหน้าที่เขาก็กล่าวว่าแม่พวกนี้เนี่ยถ้าอยู่ในพงหญ้าซ่อนแถวนี้
มีท่อลงท่อน้ำไปไหนไม่ไกลหรอก
เอาพวกเครื่องฉีดพ่นไล่ยงไล่ยุงฉีดเลย
เจ้าหน้าที่เดาถูกค่ะว่าไปหลบอยู่ในท่อระบายน้ำแน่
เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากเรือน จำโอ้โหฉีดยากันยุงเข้าไปเลย ใช่ อ่า
สักพักก็เปิดฝาท่อขึ้นมาหายใจไม่ออก นะโอ้โหเหตุการณ์นี้นะฮะ ค่ะ
คือไม่น่าเชื่อว่าคือการแหกคุกในลักษณะแบบนี้เนี่ย
คิดว่าจะทำกันได้ง่ายไง แต่มันอันตรายมากนะ ใช่
แล้วเป็นนักโทษคดียาเสพติดเนี่ย ถูกต้อง
คือบางคนเนี่ยก็ยังรอการพิพากษาอยู่บางคนมีคำพิพากษาจำคุกแล้ว
ซึ่งความจริงแล้วจำคุกก็ไม่ได้มาก ใช่บางคนนี่โทษไม่ได้เยอะเลยนะ
ทำตัวดีเนี่ยนะ ถ้าทำตัวดีอีกไม่นานก็ได้ออกมานะ สองปีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
กลับตัวเป็นคนดีในสังคมเนี่ยก็ใช้ชีวิตอยู่ได้
เหตุการณ์นี้นะครับเที่ยงคืนครึ่งคืนที่ผ่านมาครับตำรวจสพชายา
ที่จังหวัดสุราธานีได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่เรือนจำอำเภอชายา
ว่ามีนักโทษชายคดียาเสพติด หลบหนีออกจากเรือนจำนะฮะ
แล้วก็หลบหนีไปได้หนึ่งคนเสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคน
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยครับจุดเกิดเหตุเป็นกำแพงด้านหลังเรือนจำ
ซึ่งสูงหกเมตรตรงนี้มีผู้เสียชีวิตอยู่หนึ่งคนเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ
ถูกไฟฟ้าช็อตติดอยู่กับสายไฟตัวพาดกำแพงอยู่แบบนี้เลย
คุกเขาปล่อยไฟฟ้าไว้นะ ป้องกันการหลบหนีเนี่ยแหละ ค่ะ
คนที่เสียชีวิตชื่อนายนิวัฒน์อักษรสมอายุสามสิบสองปีนะฮะ
อีกคนนึงนะครับพลัดตกจากกำแพง แต่ว่าอยู่ด้านในเรือนจำ
ชื่อนายฉัดชัยนาคชาตรีอายุสี่สิบสามปีบาดเจ็บแขนหัก
อีกคนนึงหลบหนีไปได้ชื่อนายจิรายุหลีกภัยอายุยี่สิบหกปีนะ
ซึ่งก็บาดเจ็บด้วยตามการคาดการณ์ของเจ้าหน้าที่
เพราะว่าต้องกระโดดลงมาจากกำแพงที่สูงหกเมตร
เจ้าหน้าที่ก็กระจายกำลังกันค้นหานะครับ
ที่สุดแล้ว ตอนเก้าโมงครึ่งเช้าวันนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่กระจายกำลังค้นหาบริเวณป่าพรุหลังเรือนจำ
ก็ใช้เครื่องพ่นยุงฉีดพ่นเข้าไปตามท่อระบายน้ำ
เพราะคิดว่านักโทษที่หลบหนีไปได้เนี่ย
คงจะใช้ท่อระบายน้ำในการเป็นที่หลบซ่อนตัวแหละ
ปรากฏเป็นไปตามคาดครับนายจิรายุเนี่ยฮะ
บวมอย่างนี้เลยฮะ ดันฝาท่อระบายน้ำขึ้นมา
ฝาท่อระบายน้ำเนี่ยห่างจากกำแพงเรือนจำแค่สามสิบเมตร
สำลักควันออกมาเลยอะทนกลิ่นน้ำยาไล่ยุงไม่ไหว
นายจิรายุก็บาดเจ็บที่หัวเข่าด้วยไปไหนไม่ได้ไกล
ก็เลยถูกควบคุมตัวไปนะ นี่ฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อ นะครับ อืม
จากการสอบสวนนักโทษที่พยายามหลบหนีนะครับ
เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกจำลองเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้
นะครับทุกผู้ชมครับจากสองคนที่บาดเจ็บที่เขาให้การเนี่ย
ทั้งสองคนเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาสามคนนี้มี
คนที่เสียชีวิตด้วยขึ้นเรือนนอนกันนะครับพอขึ้นเรือน
นอนแล้วก็ร่วมกันวางแผนในการหลบหนี สงสัยจะคุยกันมานานแล้วนะ
หรือว่าจะคุยเมื่อคืนก็ไม่รู้เอาเป็นว่าทั้งสามคนเนี่ย
ทั้งผู้ตายแล้วก็อีกสองคนที่บาดเจ็บ
วางแผนหลบหนีด้วยการใช้ผ้าห่มสามผืนเอามาผูกต่อกัน
เพื่อทำเป็นเชือกค่ะจะได้โรยตัวลงมาแล้วนายนิวัฒน์นะฮะ
นายนิวัฒน์ก็ได้ทำการสะดอกกุญแจห้องคุมขังนะ
เพื่อที่จะเปิดประตูออกมานะครับพอออกมาได้แล้วก็ไปที่กำแพงด้านหลังเรือนจำ
เพื่อความสะดวกในการหลบหนีเพราะว่าแถวนั้นไม่มีบ้านเรือนประชาชนอยู่นะครับ
แล้วก็เป็นป่าพรุนะ แล้วก็ใช้ผ้าห่มเนี่ย
เอาปลายผูกติดกับท่อนไม้โยนขึ้นไปเกี่ยวไว้กับกำแพงที่มีความสูงประมาณหกเมตร
นี่เห็นไหมมันก็จะเป็นการดึงเอาไว้ได้พอดี ค่ะ
นายจิรายุ ปีนข้ามเป็นคนแรก แต่ขณะกระโดดลงไปได้รับบาดเจ็บที่เข่านะ
ก็เลยรีบหลบไปอยู่ในท่อระบายน้ำคนนี้เขาข้ามกำแพงเรือนจำได้อืม
ทีนี้พอเห็นเพื่อนคนแรกข้ามไปได้แล้วนายนิวัฒน์ ซึ่งเป็นคนสะดอกกุญแจห้องขังออกมาเนี่ยนะ
ปีนขึ้นเป็นคนที่สองเหยียบก้อนอิดชั้นบนของกำแพงนะ
แต่ทีเนี้ยพอเหยียบลงไปแล้วกำแพงมันพังลงมาพอกำแพงพังลงมาก็พลาดฮะ
ตัวที่ไปพาดติดอยู่กับกำแพงเนี่ยก็โดนสายไฟฟ้าข้างกำแพง
แล้วก็ถูกไฟช็อตเสียชีวิตติดอยู่ด้านบน เหลือนายฉัดชัยอีกคนหนึ่ง
ฉัดชัยเห็นเพื่อนเป็นอย่างนี้แล้วนะ ยังตัดสินใจปีน ตามมานะ ใช่
ใช่เห็นเพื่อนเนี่ยไฟที่กำแพงไฟฟ้าช็อตตายอยู่คากำแพงอะ
เนี่ยยังตัดสินใจปีนตามไปนะแต่ว่าไม้ที่เกี่ยวกับกำแพงอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะ
อยู่ด้านบนที่โยนขึ้นไปมันหลุด
ก็เลยพลัดตกลงมาข้างล่างอยู่ด้านในเรือนจำได้รับบาดเจ็บ นะ
แล้วก็ถูกควบคุมตัวได้ในที่สุด แล้วตอนเช้าครับ
ก็ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แหละนะเจ้าหน้าที่ก็กระจายกำลังค้นหานายจิรายุอยู่นานเลย
พบว่าลงไปหลบซ่อนอยู่ในท่อระบายน้ำในเรือนจำชั้นนอกนะฮะ
ห่างจากกำแพงเรือนจำที่ทั้งสามคนพยายามปีนข้าม
เพื่อหลบหนีประมาณสักไม่เกินยี่สิบเมตร
ได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าข้างขวาก็ใช้ยาฉีดพ่นอะไรพวกนี้นะครับ
ก็อย่างที่เล่าให้ฟังแล้วเขาก็ต้องขึ้นมาเพราะว่าหายใจไม่ออกนะครับ
ฉัดชัยให้การว่าหลังจากนายจิรายุข้ามกำแพงได้แล้ว
นิวัฒน์ปีนขึ้นเป็นคนที่สองพลาดเหยียบอิดชั้นบนสุด
แนวอิดพังตัวนายนิวัฒน์ไปสัมผัสกับสายไฟจนถูกไฟช็อต
เขาตัดสินใจปีนเชือกตามขึ้นไปแต่ไม้ที่เกี่ยวกับกำแพงหลุดพลัดตกลงมาบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
อีกคนนึงก็จับได้ตอนสายสายแต่ทีนี้ถ้าไปดูประวัติของทั้งสามคนนะครับ
นายนิวัฒน์อักษรสม ถูกจับกลุ่มคดียาเสพติด
ก็คือยาบ้าสามสิบแปดเม็ดในพื้นที่สพท่าชนะ
คดีนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลนะ ขณะที่นายฉัตรชัยนาคชาตรี
ถูกจับกลุ่มคดีครอบครองยาไอซ์ ในพื้นที่สพท่าฉางสองคดี
คดีแรกสารตัดสินจำคุกสองปีสามเดือนอยู่ระหว่างอุทธรณ์
อีกหนึ่งคดีอยู่ระหว่างการสอบสวน ส่วนนายจิรายุ
ถูกจับกลุ่มคดียาเสพติดซึ่งเป็นยาบ้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง เมตร
ในพื้นที่สพท่าชนะ คดีก็อยู่ระหว่างการสอบสวนเหมือนกัน
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสพชายาแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มนะฮะ
ก็คือการหลบหนีที่ควบคุม ตอนนี้ก็ส่งตัวกลับเข้าเรือนจำ
แทนที่จะอะก็ว่ากันไปตามกระบวนการของ
กฎหมายรับโทษไปทำตัวเป็นนักโทษชั้นดี

ตำรวจสพชายาก็แจ้งข้อหาหลบหนีที่ควบคุมเพิ่มไปอีก
ทีนี้ก็ใช้ชีวิตวนเวียนอยู่แบบนี้นะ
แทนที่จะกลับตัวเป็นคนดีของสังคม